เรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า
หรือโรคโควิดนะคะแต่คราวนี้พาไปดูมุมน่ารัก
มุมที่ทำให้เราเห็นแล้วก็อมยิ้มได้นะคะสองจุดหลัก
สองเรื่องหลักคุณผู้ชมหลายคนบอกว่าจะไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟ
เจ้าหน้าที่ก็กลัวประชาชนประชาชนก็กลัวเจ้าหน้าที่
ทำไงอะห่างกันสักพักห่างกันสักพัก
โอ้โหเป็นไอเดียที่เก๋ไก่มาก
นี่ค่ะเขาบอกว่าเว้นระยะห่างจากจุดชำระเงินกับชาวบ้าน
ที่มาจ่ายเงินโดยใช้อุปกรณ์สวิงตาข่ายตักปลา
เจ้าหน้าที่เนี่ยยื่นอุปกรณ์นี้ให้ชาวบ้านใส่เงิน
แล้วรับใบเสร็จจากสวิงนี่แหละเพื่อเว้นระยะห่าง
แล้วก็งดการสัมผัสป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบ
เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่กับประชาชนเนี่ยเขาได้มีการสัมผัสกันโดยตรงเก๋ไก่นะ
ดิฉันว่าเป็นวิธีการที่ดีเป็นวิธีการที่น่ารัก
หลายคนเอาไปใช้ได้นะคะหลายพื้นที่อาจจะยังไม่ได้มีการปิดให้บริการอา
ตามการประกาศของรัฐบาลใช้วิธีการนี้ดูลองดู
เจ้าหน้าที่ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะว่านึกภาพนะคะเวลาเราไปทำธุระอะไรเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาจะนั่งต่ำกว่าเราแต่ถ้าเราพูดอะไรมากหรือเผลอจามออกไป
เจ้าหน้าที่รับเต็มนะ อ่านี่แหละค่ะร่วมด้วยช่วยกันแบบนี้นะคะ
ทีนี้ถามว่าคลิปน่ารักแบบนี้เกิดขึ้นที่ไหนมาจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อ
เอาไปใช้ได้ไม่เก็บค่าลิขสิทธิ์นะคะได้ค่ะหนึ่งภาพจบไปเรียกรอยยิ้ม
หลายคนเห็นภาพนี้บอกว่าโอ้โอ้นี่ไงนี่ค่ะเจ้าของภาพบอกว่า
โอ๊ยโรคก็กลัวบุญก็อยากทำทำไงดีอะ
แล้ววันนี้รัฐบาลบอกว่าจะมีการสวดมนต์ไล่โควิดใช่ไหมเริ่มวันแร
สี่โมงเย็นเอาล่ะเอาภาพนี้ไปก่อนค่ะ
ก่อนที่จะมีการสวดมนต์ไล่โควิดพี่ผู้ชายคนนี้ค่ะ
แกบอกว่า บุญก็อยากได้นะ โควิดก็กลัวนะ
ใส่บาร์ก็ต้องใส่ห่างแบบนี้แหละค่ะคุณพี่ค่ะดิฉันทานโทษ
กลัวคุณพี่จะจะล้มหน้าขมำไปเดี๋ยวก็ ไปโดนพงโดนพระอีก
แต่ว่าคือเอางี้ถามว่าทำแบบนี้ได้ไหมดีค่ะ
เยี่ยมเลยนะคะใส่ห่างเนี้ยใส่ห่างแบบนี้ดีค่ะ
แต่ตั้งหลักให้ดีศูนย์ถ่วงเนี่ยจุดศูนย์ถ่วงท่านเอาให้แน่นนะ
อ่าตั้งหลักให้ดีอ่านะ เดี๋ยวเกิดมาตรการคว่ำบาตร
ใช่เดี๋ยวเกิดมาตรการคว่ำบาตรพระค่ะคุณผู้ชมนะ
ระมัดระวังกันนะคะส่วนใครอยากจะแชร์ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมในไลฟ์
แชร์กันเข้ามาได้เนี่ย นะคะ เออน่ารัก แต่ น่ารักนะ เออ
เห็นแล้วก็คืออมยิ้มนะคะเช้าแบบนี้นะคุณผู้ชม
อยู่บ้านนะอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ